ก็ต้องเรียกว่าอาจจะเกิดจากการไม่พร้อมในการตรวจสภาพรถ
โดยเฉพาะรถพ่วงล้อมันเยอะบางทีล้อนอกมันหลุดออกไป

ใช่เหมือนเหตุการณ์นี้เลยคนขับก็ไม่รู้ตัวนะคะ
เป็นรถพ่วงสิบแปดล้อปรากฏว่าล้อเนี่ยหลุดแล้วไปกระแทกกับพ่อค้าขายมะพร้าวข้างทาง

นี่เป็นข่าวเคราะห์ของพ่อค้าขาย ดูสิล้ออันเบอร์เลอร์ใช่ค่ะขาหักเลย

รีบขี่ตามไปไกลถึงสิบกิโลเมตรไปแจ้งให้คนขับรถพ่วง
รู้ตัวว่านี่คุณล้อหลุดแล้วไปชนคนขาหัก
ที่ล้อมันหลุดมาแล้วกระเด็นไปใส่พ่อค้าขายมะพร้าวน้ำหอมจนบาดเจ็บ
ริมถนนสุวินทวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ที่เกิดเหตุพบรถกระบะขายมะพร้าวจอดอยู่ข้างทางสภาพรถ
ถูกชนบริเวณท้ายรถแล้วก็มีล้อรถพ่วงเนี่ยล้มอยู่หนึ่งเส้น ส่วนตัวนายวิพลสละน้อยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
พ่อค้าขายมะพร้าวที่ได้รับบาดเจ็บถูกล้อรถกระแทกจนถึงขั้นขาหักเลยนะคะ
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายวิพลกำลังขนมะพร้าวน้ำหอมอยู่ท้ายรถกระบะนี่แหละที่จอดขายอยู่ข้างทาง
จู่จู่ล้อรถบรรทุกเนี่ยมันกระเด็นมากระแทกเขาอย่างจังจากนั้นรถพ่วงก็ขับต่อไป
คนขับไม่รู้เลยว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้น ยังโชคดีนะคะ ค่ะ
มีคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างผ่านมาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยรีบขี่ตามไปเนี่ย
ไกลถึงสิบกิโลถึงจะไปตามทันนะคะแจ้งให้คนขับรถพ่วงเนี่ยทราบ
แล้วขับกลับมาตรงจุดเกิดเหตุ นายวิษณุบุญเทศอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นคนขับรถพ่วงเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขับรถมาจากอำเภอแปลงยาว
มุ่งหน้าแยกตลาดปองพลไม่รู้เลยนะคะว่าล้อหลุดไปตอนไหน
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นล้อหลังด้านซ้ายของหางพ่วงและมีน็อตขาดหลุดหายไปหลายตัวด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วค่ะแล้วก็ต้องนำตัวคนขับรถพ่วง
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะนี่ถนนก็เปียกเหมือนกัน
ถนนลื่นอยู่แล้วสภาพรถต้องพร้อมด้วยนะคะ อืม